คุณผู้ชมคะเดี๋ยวข่าวนี้เนี่ยจะให้ดูสภาพก่อน
สภาพร่องรอยความเสียหายของรถที่เกิดขึ้น
แล้วคุณผู้ชมลองทายซิว่ารถคันนี้เขาไปเจอเขาไปโดนอะไรมา
ตอนนี้มันมืดใช่ไหมเดี๋ยวจะมีตอนกลางวันที่แบบเห็นชัดให้คุณผู้ชมดูด้วย
นี่ค่ะเดี๋ยวดูนะรถคันนี้ดูเหมือนเกิดอุบัติเหตุ
เหมือนกับแบบเอาทำไมร่องรอยความเสียหายดู สิหลังคาข้างบนยุบไปเลย โอ้ชนอะไรมาเนี่ย
คุณผู้ชมคิดว่าชนกับอะไรมา แหกโค้ง
แหกโค้งแล้วก็ พลิก แต่ถ้าชนทำไมหน้ารถไม่ค่อยบุบอะไรไม่บุบข้างบน
นี่ไงพลิกไงพลิกแหกโค้งมาแล้วพลิกคว่ำแบบนี้พี่เดาอย่างนี้ พี่เบิร์ดเดาอย่างนี้
คุณผู้ชมรู้ไหมจริงแล้วเขาไม่ได้แหกโค้งแล้วก็พลิกคว่ำ
แต่สภาพแบบนี้เป็นเพราะไปชนช้าง
ไปชนช้างคำถามต่อมาเฮ้ยขับรถมาเร็วขนาดไหนเหรอ
ถึงต้องชนจนสภาพมันเป็นแบบนี้แล้วนี่ที่ลูกศรแดงอยู่เนี่ยแหละค่ะ
เป็นช้างที่โดนชนพลายโวยวาย
ชื่อเขาโวยวายก็จริงแต่จริงเขาเป็นช้างที่นิสัยขี้เล่น

นี่คุณผู้ชมเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่ค่ำวันอังคารแล้วค่ะ
ถนนตรงนี้คือสาย สามศูนย์เจ็ดเจ็ด ที่ผาตะแบกนะคะ
ซึ่งรถสีแดงที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้
คนขับเป็นผู้ชายอายุสี่สิบเก้าปีคนนี้ค่ะ
ไปชนพลายโวยวายบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
แล้วทีนี้เนี่ยพอตรวจสอบเนี่ยนะปรากฏว่าผู้ชายคนนี้เขาขับรถเข้ามาในอุทยานตั้งแต่บ่ายๆของเมื่อวันอังคาร
แล้วก็คงจะไปเที่ยวตรงน้ำตกเหวนรกตรงนั้นนะคะ
พอมาถึงจุดตรงนี้จุดที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะ
เจ้าหน้าที่ชุดอารักขาช้างป่าเนี่ยเขากำลังกันรถอยู่
ปกติช้างป่าเขาจะเดินตรงถนนไง ใช่ แต่ว่ารถเก๋งของพี่คนนี้ ทางผ่านทางข้ามเขา เออ
มาเร็วเหลือเกิน เร็วขนาดไหนเนี่ยเฉี่ยวเฉี่ยวจนช้างน่ะมันล้มที่แปลว่าไม่ได้ตายอะค่ะ ล้มคือล้มจริงๆล้มมาทับหลังคา ครับ อ่า
จนหลังคารถรถยุบอะ แล้วหลังจากนั้นนะพี่เบิร์ต โอ้โห
ช้างอะมันตกไปริมถนนเลยนะ อุ้ย เป็นไรป่ะ
คือคือเราก็เป็นห่วงช้างใช่ไหมแล้วในรถเนี่ยจุดตรงนี้
คิดดูสิพอหลังคามันยุบลงมาคนขับอยู่ตรงนั้น
ยุบไปถึงคนขับเลยเนอะ ออกมาไม่ได้ค่ะเออตัวคนขับเองอะ
ก็ได้รับบาดเจ็บเจ้าหน้าที่ก็ต้องมาช่วยเหลือแหละ
เอาตัวออกมาส่งโรงพยาบาลตัวคนขับเนี่ยนะ
เขากระจกกับบาดแขนหัวแตกค่ะตอนนี้ก็ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
อันนี้ภาพซ้ายคือตอนที่เอาขึ้นรถ ไปโรงพยาบาลนะนะ
ทีนี้ดูอาการคนไปแล้วใช่ไหมอาการช้างเป็นยังไงบ้างพลายโวยวายเนี่ย
บาดเจ็บค่ะ แต่ช้างเขาก็เดินเข้าป่าไป ครับ
ตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่าเอ๊ะหลังจากที่ชนแล้ว
แล้วก็ล้มมาใส่รถแล้วแล้วก็ตกไปข้างทางอะ
พลายโวยวายจะเป็นยังไงบ้าง มันมีเรื่องทางคดีด้วยนะ
พอฟังข่าวมาถึงแบบนี้ คำถามมันคือ
พอเกิดเหตุแบบนี้ใครผิด ช้างผิด นั่นน่ะสิ
ช้างผิดจะไปทำอะไรมันอะ เออ ก็นั่นไง

กรมอุทยานเขารอให้ฝั่งคนขับรถหายดีก่อน
แล้วเดี๋ยวจะเรียกมาอ้าวพี่เขาผิด
เพราะอะไรเขาขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
ถ้าเกิดเป็นพื้นที่อุทยานเขากำหนดเอาไว้เลยว่าห้ามเร็วเกิน
หกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงอันนี้ค่ะ
แล้วดูทรงของรถดูสภาพของรถแล้วอะ
คือมันน่าจะมาเร็วกว่านั้นเพราะว่าลักษณะ ของการยุบเข้าไป
ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งคือช้างมันไม่ได้แบบพุ่งตรงมาใส่
ถูกไหมมันไม่ได้มีความเร็วความแรงของช้างที่พุ่งเข้าใส่
แต่ว่าอย่างหนึ่งความเร็วของรถมันเลยทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้
ก็คงจะโดนปรับ ห้าพัน บาทละค่ะ
แล้วพลายโวยวายที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะคือเขาเป็นช้างหนุ่ม
ช้างหนุ่มตัวผู้นิสัยเขาไม่ได้ดุร้ายเลยนะ
แล้วเขาเพิ่งแยกตัวออกมาจากโขลงไม่นานเอง
ชอบมาเดินเดินแบบนี้ค่ะที่เห็นภาพเยอะเนี่ยเพราะอะไร
เพราะว่าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่เขาก็เก็บภาพเอาไว้ได้ถ่ายภาพเอาไว้ได้
มาเดินริมถนนตัวเดียวแบบนี้
เจ้าหน้าที่เขาก็ฝากถึงนะบอกว่าใครที่จะขับรถมาในพวกเขตอุทยานต่าง
จะต้องระมัดระวังเพราะว่าเป็นเขตพื้นที่หากินของสัตว์ป่า
ซึ่งช้างพวกนี้เขาก็จะเดินตามแนวถนนแบบนี้อยู่แล้วด้วย

แต่เดี๋ยวทีมทีมแพทย์ของเขาใหญ่ก็คงไปหาไอ้โวยวายไปดูว่ามันเป็นอะไรป่ะ